จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับ พบกับรายการจับยามสามแต้มนะครับผม
ซึ่งรายการนี้เป็นรายการใหม่ของทางไทยรัฐพอดแคสต์นะครับ
ก็เป็นรายการจะบอกว่าเป็นรายการเกี่ยวกับฟุตบอลก็ไม่ใช่นะครับ
เป็นดวงชะตาก็ไม่เชิงนะครับเดี๋ยว มาเล่ากันให้ฟังอีกทีว่า
รายการเราเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนแต่ตอนก่อนอื่นเนี่ยต้องแนะนำตัวก่อนผมตะนะครับผม
ซึ่งจะเป็นพิธีกรหลักของรายการนี้แล้วก็จะทำรายการร่วมกับพี่ดันนะครับผมครับผม
ทำไมเราถึงเอาหมวกมือเข้ามาในรายการ
เพราะว่ารายการเราเนี่ยอย่างที่บอกคอนเซ็ปต์แปลก
ทีนี้น่าจะรู้แล้วว่ารายการนี้คือการทายผลฟุตบอลจาก
เราไม่มีมานั่งวิเคราะห์ผลการเล่นอะไรใดๆ ไม่ไม่

นะครับก็อย่างที่บอกผมกับพี่รันจะเป็นผู้ดำเนินรายการหลักของรายการนี้

เท่าไหร่ดีกว่าไหม นั่งตัวเย็นเลยจะทักเลย

มาแล้ว อันนี้เดี๋ยวก่อน อะครับผม
เราเราก็จะทายกันเนี่ยคือ
แต่ว่าข้อมูลที่ผมจะนำไปเล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันแทบจะใช้อะไรไม่ได้
นะ เออใช่ ก็คือ คุณอะจบเลย
ความรู้ที่คุณมีเนี่ย ไม่มีประโยชน์สำหรับ รายการนี้ เออ ลืมไปเลย อ่า

ผมใช้คำว่าวิเคราะห์กันแบบไทย อ่า

เผื่อคุณไปติดตามข่าวสารในแบบฉบับของผม

ถูกป่ะ เออถูกป่ะ ผมชอบผมชอบ

มันจะไม่มี อี พี ต่อไปนะ ก่อน
และผมก็จะเป็นหนึ่งในคนที่จะร่วมพึ่งพาก็ได้พวกคุณด้วย

เฮ้ยอะไรอย่าเฮ้ย ผมเริ่มใจ
ไม่ดีแล้วสิ อะแล้วเอาจริง คุณแม่นขนาดไหนก่อนคุณกล้า
มันต้องขายของเออ อะอะอะก็ อะคุณทำอะไรมาก่อนคุณเล่าก่อนเลย
เป็นลายปักครับก็สิบห้าวันแรกแล้วก็สิบห้าวันหลังของทุกเดือน

ใช่ใช่อันนี้อยู่ในแวดวงไอ้เนี่ยพวกโหราศาสตร์อะไรเงี้ยคือ จริงคุณดูได้หลายอย่างนะอืม
แต่ว่าคุณจะสลับเป็นไพ่ใช่ไหม ไพ่ยี่สิบสี่ใช่

ศึกษามาก็ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยอะ เนี่ย
ก็สิบกว่าปีได้แล้วนะ ใช่ อืม ชอบชอบ

อ๋อ อ๋ออย่าง นี้มาเลยเพื่อนเหลือน้อยลงไหมอ่าใช่ ใช่ใช่

แมน อ๋อ รู้เลยเฮ้ยนี่จะเตะแล้วนี่ ใช่ใช่ใช่ใช่

มันไม่มันมีผลเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อถือนะ

คุณประกาศตัวชัดเจนเลยนะ เราประกาศตัวชัดเจน

ผมด่าแมนซิตี้ทุกเทปเท่าที่จะทำได้ ผมชัดเจนอยู่แล้ว ตัวแรง

นั่นน่ะสิ ไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ยมันไม่ได้มีบ่อยหรอกคู่แมน ยูอะ ดูดูอ่า กลัวทัวร์ลงอะพูดง่ายๆเลยอ่า อ่า อ่า
เราก็เลือกมาวันนี้อาจจะดูเป็นการรุม
ดูดูจากนั่งแผงเนี้ยดูดูฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูจะเป็นแมนซิตี้ ก็ก็ขอ

แต่วันนี้เราจะมาเป็นกลางที่สุด

มันก็ว่ากันตามพื้นดวงชะตาอยู่แล้วใช่ไหม อ่า มัน

เพราะมันมันมันวัดกันที่ไพ่ที่อุปกรณ์ มันมี อ่าถูกต้อง
มันมีหลักเขาเรียกอะไรอะหลักสถิติหลักโหราศาสตร์ของมันอยู่แล้ว

ผมอาจจะเอาไอ้ตรงนั้นน่ะมาถามได้ไง
แต่สุดท้ายเนี่ยคำตอบมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ลองวิเคราะห์แบบในในมุมมองของนักข่าวก่อนว่า

ก่อนที่เราจะจะได้ดูเกมนี้กันเต็มๆเนี่ย
ผมมองว่าความมั่นใจของนักเตะมันกำลังกลับมา

แต่ว่าผลการแข่งขันมันมาทันที
มันก็เลยทำให้นักเตะมีความเชื่อมั่นในตัวของโค้ชว่า

แล้วสุดท้ายคุณก็สามารถทำให้นักเตะพวกนั้นเนี่ยมันมีความกระหายที่จะกลับมาลงเล่น
แล้วมันจะเชื่อว่าสิ่งพวกนี้มันกำลังจะไปด้วยดี

ก็เพราะว่า ถ้าสังเกตจากของลิเวอร์พูลเนี่ยที่เราแชร์กันได้ อืม
คือลิเวอร์พูลก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบสามตัวเคลื่อนข้างบนไม่ได้แล้ว อืม
มันต้องมีจุดเปลี่ยนคือต้องมีหน้าที่เป็นสายพักบอล

แต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงว่าตำแหน่งต่อตำแหน่ง
แต่เชื่อว่าจะเป็นฟุตบอลที่สู้สนุกขึ้น
ผมเชื่อว่าจะออกเป็นแบบนั้นในความคิดผม

กลับมาอยู่ในฟอร์มที่เชื่อถือได้
ควรจะเป็นแต่มันอาจจะไม่รู้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย

แน่ก่อนเพราะว่า ทีมหนึ่งทรงอีกทีมหนึ่งกำลังเหวี่ยงกลับมาดี
มันก็จะมีความแบบกระหายมีความอยากจะเอาชนะอยู่อยู่แล้ว
กับสภาพทีมตอนนี้ฟอร์มตอนนี้มันสู้กันได้

คือผมผมผมเห็นต่างกับพี่เจผมว่า ครับ
ตัวผู้เล่น ไม่ได้หนีกันเยอะ อ่า

มันมันจะทำให้แมนยู drop กว่าคือการที่ไปพักเตะทีมชาติแล้วกลับ
มันจะทำให้มันแกว่งไปหน่อยนึง แกว่งไป

เดอะบอยให้ขาหักเจ็บไปก่อน
แล้วแล้วแมนซิตี้จะลดความน่ากลัวลง เชิญ

คือตอนนี้ถ้าไม่มีคนสร้างสรรค์โอกาสให้มันเนี่ย
บอกเลยว่ามันปรับตัวกับบอลอังกฤษอีกยาว ใช่
แต่บางทีคือเนี่ยแค่เนี้ยคือ

แมนยูช่วงกำลังตั้งไข่ช่วงเริ่มต้น เนี่ย ผมมันเหนื่อยอ่า อืมอืม

จากการวิเคราะห์ของทั้งทั้งผมและพี่เจ

ซึ่งผมบอกก่อนว่า จ้ะ
ผมไอ้คุณเจ ความเห็นล้วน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

ลองเชื่อมดูว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ป่ะเมื่อกี้

อันดับแรกเลยอยากจะทำนายทายทักในเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อ

ซึ่งการแข่งขันที่มันจะเกิดขึ้นในวันที่
ตุลาคมซึ่งมันตรงกับวันอาทิตย์
สีที่โดดเด่นเป็นอันดับแรกเลยคือสีเขียว
อันดับที่สองคือสีชมพูสีเลือดหมู
นะครับและอันดับสามคือสีแดง อ่านะครับ

อะมันจะมีบริวารเดชสีนะครับ
ซึ่งถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยเราจะนับสี

สรอีสีนะ อ่าสรอีสีสรอีสีสรอีสี
ส่วนอันดับสองเนี่ยเราก็จะดูเดท
เดชก็คืออำนาจความมีบารมีนะครับ
และอันดับสามเนี่ยอ่าก็คือบริวาร
บริวารก็คือสิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้าง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่กับรอบตัวเรา
กลางๆไม่ได้โดดเด่นมากเป็นอันดับต้น
ไม่ได้เด่นมากสักเท่าไหร่
แต่สีกาลกินีเนี่ย สีกาลกินีกาลกินีเราก็รู้ความหมายอยู่แล้วเนาะว่ามันคืออะไรเนาะเฮ้ยเฮ้ยนี่พอพูดสีกาลกินีผม อ่า
สีกาลกินีในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคือสีฟ้า
อืม อ่า
คุณตั้งใจป่ะนะ เออได้ดิ อันนี้คุณเห็นตารางไหมล่ะ

พิมพ์เองหรือเปล่าเนี่ย ผมซื้อมาจากอาจารย์เลยนะ

อันดับที่หนึ่งก็คือสีก็คือสีเขียว
อันดับสองคือสีชมพู
และอันดับสามคือสีแดง

มาลำดับที่สองที่ เรา จะทำนายทายทักที่ผมถนัดอยู่แล้ว อ่าจะ ทำนายด้วยอะไร
ก็คือไพ่ทาโร่หรือคนไทยเรียกคือไพ่ยิปซี อ่านะครับ อ่า
ซึ่งเราจะทำนายทายทักเป็นสามใบ
โอเคทำนาย ทำนายคือเราจะเลือกไพ่มาสามใบ อ่า สามใบใช่
ใบที่สามก็กลางๆกันคือ
มอ เสมอ ผล เสมอ โอเค ก็คือ อ๋อ แสดงว่าผลมันมีทั้งสามหน้าเลย
ครบหมดแต่ทายว่าออกหน้าไหนเป็นไปได้ที่สุด

โอเคแปลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมอรันจะเลือกไพ่สามใบ
ใช่ ถูกต้อง โอเค เอาเนี่ย เนี่ย ไปไปหมดผม นี่ตัด

ผมตัดนะอันนี้สำหรับไพ่ที่กำลังตัดเนี่ยอ่า

อ่าใบที่สองอ่าโอเค
อะคราวนี้คุณเจตัดไพ่

เลือกมาละไพ่ใบที่สองเป็น ตัวแทนของ อ่า

เองแล้วเลือกเองละกันนะครับซึ่งใบ
จะเป็นตัวแทนของผลเสมอ

โอเคผมเลือกไพ่ใบที่สามมา
เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเปิดใบแรก

อ่าไพ่ออกมาแล้ว

เหรียญนะครับเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับ

ก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยในเกมนี้
ถ้ามองภาพรวมปัจจุบัน
ก็ถือว่ามีขุนขุมกำลังที่ดีนะ ด้วย ใช่ใช่

เขาไม่ได้เสริมตัวอะไรที่โหดร้ายมากนัก

เต็มจิ๊กซอว์ที่เขาคิดว่ามันขาดหายแล้วควรจะเปลี่ยนแปลง อ่าอะ

ใบที่สองเรามาลุ้นกันว่า

ไพ่ออกมาครับสิบดาบครับ

คำทำนายไพ่ใบนี้นะครับสิบดาบ

ไม่ค่อยน่าจะอภิรมย์ชมชื่น

ไพ่มันแปลว่าอะไร ไพ่ก็คือ
จะมีมีโอกาสที่ผู้เล่น

ก่อนเกม เกิดขึ้นได้อาจจะ
สมมุติยกตัวอย่างนะอีลิกเซนอาจจะแบบซ้อมๆอยู่
ขึ้นมาก็ได้ วา ลานอะไปเก็บตัว อ๋อโอ เค
ครับอะเรามาลุ้นกันไพ่ใบที่สามผลเส
มอ เด็กถือไม้ อ่า

ผลเสมอเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะออกได้เช่นเดียวกัน
เพราะว่าไพ่เด็กถือไม้เนี่ยถือว่าเป็นผลที่มีความรู้สึกว่า
ซึ่งไพ่เด็กถือไม้เนี่ยมันมีความคาดหวังว่า มีโอกาสที่จะเสมอได้ อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ซึ่งอะถ้าดูตามจริงอย่างนี้นะ ก็ใครเป็นเด็กใหม่ของแต่ละทีมล่ะ
ฮาแลนด์แมนซิตี้ อะอาจจะทำผลงานดีในเกมนี้ อืม
ส่วนแมนยูถ้าคนล่าสุดกับแอนโทนี อ่า
ซึ่งสองคนนี้อาจจะวัด เชิงกัน วัดว่าใครจะเป็นดาวเด่นในเกมนี้
ซึ่งทั้งสองคนนี้ทั้งระหว่างฮาแลนด์กับแอนโทนีเนี่ยน่าจะทำให้ผลเกมออกมาเสมอได้เช่นเดียวกัน
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกินครึ่ง ก็เป็น ไปได้ว่าที่จะเสมอใช่ ใช่ครับก็เกินครึ่งมีโอกาส

ผมคิดว่าผลเสมอมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้
เพราะว่าคุณมองจากไพ่ที่มันมีสามใบเนี่ย

ก็เลยต้องมาปิดท้ายด้วยใบที่มันมองว่าผลเสมอมันจะออกเป็นยังไง ใช่

แต่ถ้าให้เลือกทีมชนะในการทำนายไพ่ยิปซีเนาะ

ไม่ผลสกอร์ต่างกันแค่หนึ่งลูกอะ ไม่ โอเค

แต่ถือว่ารูปเกมน่าจะสนุก
ซึ่งถ้าผลสรุปจาก อ่าอันแรกที่ผมทำนายทายทักเรื่องสีเสื้อไปแล้ว อืม
แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับทำนายผลไพ่ยิปซีนี้เนี่ย
ผลสีเนี่ยแมนยูออกกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นมากอืม

แต่แต่ว่าผลเสมอมันก็ออกศูนย์เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรามองภาพรวมๆก็มีโอกาสเป็นไปได้

คุณเนี่ยเป็นระดับหมอดูที่เรากำลังจะปั้นคุณขึ้นมา

โอ้แล้วคุณไม่น่าเกลียดกัน ผมเป็นเพื่อนคุณนะ

เอางี้ มันยังไม่ชัดเจนพอเอาสกอร์ได้ไหมเออ อะ

เราก็อ้าเหมือนเข้าใจ เราก็พูดดูดี ครับ

เราก็ต้องเชียร์ในทีมที่เรารักอยู่แล้วเนาะ

ถ้าเอาแบบตรงๆจากหน้าไพ่เลยนะ

คาดหวังไว้เยอะ ก็คือเป็นไปไม่ได้

มันจะได้เคลียร์แมนยู

แมนยูจะบุกชนะแบบถล่มทลายได้

เดี๋ยวมาลองดูกันว่า แมนยู เออ

อะเลือกไปที่ไพ่ตก ขนาดเมื่อกี้บอกเฉือนลูกหนึ่ง

ผมเลือกไพ่ที่ที่ หล่นอะเมื่อกี้

แล้วตามหลักโหรศาสตร์เนี่ย ใช่ครับ

คือแบบคือเหมือนไพ่ใบที่เลือกเลย ใช่ใช่ ใช่ใช่ อะอันนี้เรา อ่าเหมือนที่เราเลือก แล้ว
อันนี้เราเคย เล่าสู่ กันฟัง อ่าเราเคย เล่าให้ อ่าครับผม

ของผมนี่คือ๐เลยเหรอ

ที่นักเตะคนสำคัญในทีมเนี่ย

ถ้าผลสรุปออกมาจากไพ่ยิปซี

ถ้าน่าจะอะถ้า ผลดีสุดคือเสมอแล้วกัน

ถ้าคุณคิดว่ามันชนะไม่ได้แม้แต่เฉือนเนี่ย

ถ้าเกิดชนะถึงไม่ถึงเนี่ยก็คือชนะน้อยกว่านั้น

ฉะนั้นมันตอบโจทย์กับคำถามนี้

อาจจะสูสีในเกมแล้วโดนมีเจ็บ

ก็เลยทำให้สกอร์อาจจะไหลเป็นสองลูกอะไรอย่างนี้

ครับ อะ ก็สรุปง่ายๆก็คิด ว่า

จะชนะเกินสองประตู อ่า

ก็เป็นเทปแรกของเรา

เรายังไม่ได้เลือกเนาะเราเราดูอีกที

อาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ระดับ Big Six ตลอดแต่ว่าต้อง เป็นแมต ช์ที่ที่อาจจะมีความสำคัญหรือมีความสนุก อ่า ใช่
หนีตกชั้นเราก็ดูได้ทำนาย ได้ อ่า ดูได้ว่า
บอลไทยบอลโลก ต่างๆเรา อ่าเราใช่ หรือ แบบ กีฬา ประเภทอื่น เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ไหมวอเล็กบอลหญิงคนเชียร์จะสมมติอย่างเงี้ย ได้ได้

อาจจะ มีทั้ง ฟุตบอลทั้งวอลเลย์บอลทั้งอะไรก็ว่ากันไป อะ สลับได้ได้

ยังไงก็ฝากติดตามรายการของเราด้วย
ครับ นะครับแต่ถ้าจะทัวร์ลงก็

นะครับผม ทำไมคุณอย่างนี้เลยล่ะครับ
ผมหนีอย่างเดียวแหละผม

และจริงมีรายการอื่นที่อยู่ในสล็อตอีก

ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับจับยามสามแต้ม
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
แต่ที่สำคัญเราต้องขอขอบคุณคุณเจวาปัดด้วยนะครับ

เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอเพื่อน เออไม่

นี่ไม่ได้ส่งเสริมให้ผมมีคุณภาพผมไม่มา ผมเกลียดคุณ
คุณเจวรปัตรฝากผลงานของคุณหน่อย
ครับก็หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ให้ติดตามก็มีอ่านข่าวมีบรรยายกีฬานะครับ

ก็สำหรับพวกเราสามคนวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อน ครับผม
เจอกันใหม่อีทีหน้าครับผมจับยามสามแต้มครับ